สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
ข่าวแรกค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครนะคะที่เป็นห่วงว่าพระเอกแสนดีอย่างชอนจินดาโชติจะออกอาการเฮิร์ตหนัก
หลังจากที่คู่จิ้นสาวเอสเตอร์สุปรีลีลา
ออกมายอมรับว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับพระเอกหนุ่มต่างค่าย
ไปฟังคำยืนยันจากเพื่อนสาวคนสนิท
อย่างสาวยิปซีคีรติกันดูชัดๆเลยค่ะ
เรียกว่าเป็นเพื่อนซีของหนุ่มชรจินดาโชธนะคะ
ยิปซีคิรติก็เลยไม่พ้นถูกถามถึงความรู้สึกของฝ่ายชาย
ว่าหลังจากที่อดีตคู่จิ้นอย่างเอสเตอร์
ออกมาบอกว่ากำลังดูใจกับพระเอกเคนภูมิอยู่นั้น

ดูเหมือนจะเฮิตหนักอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว
และยังมีการโพสต์ข้อความแสดงความยินดีต่อฝ่ายหญิง
ที่อ่านแล้วยังไงก็รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่แฮปปี้เอาซะเลย
ซึ่งสาวยิปซีก็ยืนยันว่าเพื่อนหนุ่มสุดซี
ไม่ได้มีอาการอกหักแต่อย่างใดค่ะ

คงแค่อยากแสดงความยินดีกับสาวเอสเตอร์
ในฐานะพี่น้องที่ร่วมงานกันเท่านั้นเองค่ะ

คือเออทำไมมันถึงดู hurt

แต่เขาแสดงความเหมือนกับ เคลียร์ตัวเองอะค่ะ
อันนี้ที่ยิบรู้สึกอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ไม่ได้หมายความว่าเขาทำไปเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้น

ดูแบบแฮปปี้มีความสุขอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็เหมือนกับอาจจะมีความรู้สึกของความหวังดี
คนเราที่อาจจะแยกกันไปแล้วแล้วอยากจะแบบแยกกันดีๆอะ
เขาไม่ได้ hurt อะค่ะก็ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยสู้นะอะไรหรอก
ก็คือมีอะไรก็คุยกันมากกว่า
เขาก็โตมาขนาดนี้แล้วอะค่ะเขาเป็นคนเก่ง

ส่วนเรื่องความรักที่อาจจะเห็นเขาเหมือนแบบเอ้ย

มันก็ดวงด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะว่าเราจะไปเจอคนที่มันโอเคไหม
แล้วอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ด้วยกันได้นานหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย